เรื่องของการจับงูมันต้องระวัดระวัง
และบางครั้งบางคราอย่างในคลิปนี้ต้องระวังเป็นสิบเท่าเลยครับ
ใจเย็น

คือระวังผ้าถุง

ถ้าถุงหลุดแล้วก็ออกอากาศไม่ได้นะครับ
คลิปนี้จะไม่ได้ถูกออกอากาศเลยนะครับ เท่าที่ดูผมก็ลุ้นอยู่พักใหญ่ ลุ้นผ้าถุง หัวมันจะหลุด นั่นน่ะสิคะ ลุ้นงู โอ้ก็จริงแต่ว่ามันเป็น
จากในคลิปเนี่ยสาวที่จับงูเขาเล่าให้ฟังว่า
ทั้งบ้านมีแต่ผู้หญิงอย่างที่ผมบอก

งูกับแมวเนี่ยโอ้โหคู่ปรับกันเหมือนกันนะ
ทั้งเหลือมทั้งหลาม
ไม่ทันได้แยกประเภทหรอกฮะ เยอะเลยค่ะ

มันเคยแอบมาลักลอบกินแมวภายในบ้านแล้ว

ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้จะสร้างสถิติเพิ่มเติมแค่ไหน

ก็จริงอะ ใช่ไหมล่ะมันมันเออ หัวมันหลุดเลยดิ เออใช่ ไอตัวนี้ที่จับได้สองเมตรนะ ไม่ธรรมดานะ เอองูหลุด
ยังไงซะถ้าเจองูอะถ้าถ้าเป็นไปได้นะผมก็แนะนำว่า ให้เรียกกู้ภัยจะแจ้งกู้ภัยดีกว่า
ถ้าเลือกได้ถ้าเลือกได้นะแต่กรณีนี้เข้าใจว่าอาจจะฉุกเฉิน
แล้วเธอเจอบ่อยแล้วไงใช่ไหมชินชินแล้วแหละ
ก็ว่าไป เอาก็ต้องสู้อะเจอสถานการณ์อะไรเราก็ต้องสู้